เหตุการณ์รถหกล้อขนขยะ
ไหลลื่น ไหลแบบเรียกได้ว่า
วิ่งกันคนที่อยู่ในเหตุการณ์ เนี่ยมีรถหลายคันอยู่แถวนั้นนะคะ ค่ะ

มันเป็นทางขึ้นสะพานไง ใช่

เป็นภาพที่บันทึกได้จากกล้องหน้ารถค่ะคุณผู้ชม
คลิปนี้นะคะก็เป็นเหตุการณ์ขณะรถหกล้อขนขยะถลายลงสะพาน
ก่อนจะชนเข้ากับรถจักรยาน จักรยานยนต์นะคะรถกระบะแล้วก็รถเก๋งรวมทั้งหมด สาม คัน
ขณะที่ผู้คนในเหตุการณ์เนี่ยพากันวิ่งหลบหนีอย่างไม่คิดชีวิตเลยค่ะ
เจ้าของคลิปเปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวันอังคารที่ผ่านมา
บริเวณสะพานหน้าโรงเรียนคลองบางแก้ว ซอยบุญธรรมอนุสรณ์อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
โดยรถของตัวเองนะคะก็ไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใดเนื่องจากจอดห่างจากรถคันหน้าพอสมควรค่ะ
ร้อยเวรจราจรสถานีตำรวจภูธรบางแก้วก็บอกว่าเหตุการณ์นี้มีรถได้รับความเสียหายทั้งหมด สี่ คัน
รวมรถขยะคันที่เสียหลักถอยหลัง โดยคนขับรถกระบะคันที่ถูกแรงปะทะเป็นคันแรกได้รับบาดเจ็บที่หน้าอกเล็กน้อยค่ะ
ขณะที่คนขับรถเก็บขยะเนี่ยอ้างว่าสาเหตุที่เป็นแบบนี้เพราะรถหนักนะคะ

สะพานแคบแล้วก็มันชันด้วยอย่างที่พี่มิ้นบอก
พอมีรถใหญ่ใช้เส้นทางเนี่ยจึงทำให้รถสวนกันไม่ได้
แต่ว่าก็ยังพบว่าจริงแล้วบริเวณนี้ก็มีคน
เขาเรียกว่าฝ่าฝืนอยู่เป็นประจำนะคะ
คืออาจจะสร้างอ๋อนี่ไงตรงปลายฐาน
มันราบไปแล้วแปลว่าน่าจะมีรถเหยียบบ่อย
ใช่นะคะ อืม ระมัดระวังกันด้วย อืม ค่ะ

แต่เหมือนกันเวลาเราขับรถนะถ้าเห็นรถใหญ่อยู่ข้างหน้า
เวลาขนของขนอะไรเราจะไม่ค่อยอยากจะไปอยู่ใกล้
ไม่อยู่ห่างหน่อยหรือไปอีกเลนนึงดีกว่าไหม
คือไม่อยากอยู่ข้างหน้าไม่อยากอยู่ข้างหลัง

อยู่ตรงไหนพอเจอรถบรรทุกแบบเราหนีเลยอย่างเงี้ย
อยู่แบบไปอีกเลนนึงเว้นไว้อีกเลนนึง
หรือไม่ก็แซงขึ้นไปเลยหรือไม่ก็ขับช้าไปเลย

ระวังบางทีก็เสียวว่าขยะจะตกมาใส่หรือเปล่า
ใช่กลัวของเวลาเห็นอย่าว่าแต่รถใหญ่แบบบรรทุกเลยนะ
รถที่ขนของรังเริงอะไรอย่างนี้ก็เหมือนกันอะ

บางทีจะมีอะไรยื่นออกมาหลังรถน่ะ
ยาวขนอะไรยาวแล้วก็จะติดทงเอาไว้

แล้วเวลาเราขับรถออกมาเช้ามืด

ปฏิเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะคะ